เราจะมีเรื่องราวที่จะเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณ
วันนี้คุณผู้ชมครับเป็นทั้งเรื่องความทันสมัย
แล้วก็เรื่องของความเชื่อที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะครับ

กับเรื่องของความเชื่อยังอยู่คู่กันมาโดยตลอด
แล้วก็เรื่องของเลขมงคลหมายเลขโทรศัพท์ต่าง

ก็กลายเป็นกลยุทธ์ทางการตลาด

ที่ทำให้มือถือของเขาสามารถที่จะเพิ่มยอดการจำหน่ายได้
เลขความเชื่อแล้วก็เรื่องของความทันสมัยเกี่ยวยงกันได้อย่างไร
ติดตามรายงานนี้จากคุณจีรภาสุริสุขได้เลยครับ
กลายเป็นเลขโทรศัพท์มือถือเสริมชีวิต
ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดค่ะ

ในเรื่องของความร่ำรวยและความรัก
ที่คนไทยหลายคนอยากให้มีควบคู่กันไปค่ะ
ปัจจุบันกลุ่มลูกค้าที่นิยมเบอร์เสริมชีวิต
เริ่มได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นค่ะ
ต่างจากเบอร์สวยที่เน้นจดจำง่าย
หรือเบอร์มงคลที่เป็นศาสตร์ผลรวมของตัวเลข

จะเป็นการเก็บสถิติตัวเลขต่างๆที่เคยเกิดขึ้น
นำมาจัดเรียงและออกแบบใหม่
ให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้ใช้ค่ะ
วันนี้เราอาจจะมีความรู้สึกทำธุรกิจมันติดขัด
เราก็อยากจะให้รู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นการเสริม
มันเป็นการเหมือนกับกำลังใจเหมือนกัน
เสริมตรงนึงเป็นมันเป็นความเชื่อนะคะ
ซึ่งเราก็มองว่าตรงนี้มันก็เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าได้ด้วยส่วนหนึ่ง
จากความนิยมเบอร์เสริมชีวิตในปีที่ผ่านมา

ทำให้คนบางส่วนเห็นโอกาสและศึกษาในศาสตร์นี้
จนเกิดเป็นอาชีพนักออกแบบเบอร์โทรศัพท์
นพัฒน์ปั้นเน่งเพชรหรือปอนางฟ้าเลขลิขิต
ที่ทำอาชีพนี้มาได้ราวสามปี
นอกจากความสนใจในศาสตร์นี้แล้ว

ที่เธอต้องการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
จึงลงมือศึกษาอย่างจริงจัง
นักวางเบอร์คือนักคิดนักปรับปรุงสิ่งที่ไม่ดี
จุดด้อยของบุคคลที่ต้องการมาเปลี่ยนเบอร์

รวมถึงต้องดูจุดประสงค์ในชีวิตของเขาด้วย
ว่าเขาต้องการอะไรเหมาะสมกับเขาแค่ไหน

เบอร์นี้ก็คือความเหมาะสมของคนคนนั้น
แล้วถือได้ว่ามันเป็น เลขประจำตัวของคนคนนั้นได้เลย
เพราะมันจะไม่มีใครซ้ำกับเขาอีกแล้ว
นางฟ้าเลขลิขิตออกแบบเบอร์มาแล้วกว่า สามพัน เลขหมาย
แต่ละวันจะมีคนมาขอคำปรึกษาราว สิบห้า คน
ซึ่งเธอได้ให้คำปรึกษาฟรี
แต่ในส่วนของการหาเบอร์โทรศัพท์นั้น
จะมีราคาตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักล้านขึ้นไป

หลังจากที่ได้เบอร์โทรแล้วก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงภายใน สาม เดือน
ศาสตร์นี้เรียกได้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
นอกจากเบอร์จะช่วยเสริมชีวิตให้กับเรา
เราเองนั้นก็ต้องปฏิบัติตนให้ดีตามไปด้วยค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน